ร้องได้ให้ล้าน

หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ
สงสารเถิดน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหน
ปกติชอบเพลงของศิลปินคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ครับ

แกจะชอบเปิดเพลงฟังเวลาแกนอนอยู่บ้าน
แกจะมีวิทยุเล็กเครื่องนึงแกก็จะฟัง
เวลาผมทำอะไรก็ฟังจากเพลง

ก็โชคดีจากความสุขเล็กของคุณแม่เนี่ย
ก็เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่บนเวทีของเรานะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเอกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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

นะครับก็จะขอสู้เพื่อแม่นะครับ สู้สู้

หลังจากได้บัตรยืนยันสถานะให้คุณแม่มาคุณแม่ท่านว่าไงมั่ง
ได้มาวันแรกแกก็ร้องไห้เลยครับดีใจ ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการชายแดนมา